อ้าวหึงหึงหึงแบบนี้
นี่เจ้าพ่อใครนะชูวิทย์

ออกมาแฉ ว่าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

เขาบอกว่าทั้งเม็ดทั้งผงอยู่ในผับเต็มเลย
ใครคุมผับนี้ใครลงทุนผับนี้
ตำรวจเนี่ยทำไมถึงไม่รู้
มันมีอะไรซ่อนเงื่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะคุณนะ
โอ้โหวันนี้ก็เป็นพาดหัวในหนังสือพิมพ์หลายฉบับเหมือนกัน

มากับไว้บอร์ดประจำกายของคุณชูวิทย์เขานะฮะ

แล้วก็มาเขียนโยงใยแบบนี้คุณ
คุณกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ

ได้แถลงข่าวเปิดโปรงกลุ่มทุนนักธุรกิจจีน
ฮุบธุรกิจสีเทาในไทยนะครับ
ภายหลังจากได้โพสต์แฉผับใหญ่กลางกรุงเปิดเกินเวลา
คุณชูวิทย์เขียนผังแบบนี้เขียนคำแบบนี้เลย
บอกว่าผับที่กล่าวถึงในเพจเนี่ย

ทั้งผับทั้งบาร์ทั้งบ่อนการพนัน

โดยมีการฟอกเงินเดือนฟอกเงินนะคุณ

โอ้โหเป็นขบวนการใหญ่มากนะฮะ
และจะมีการส่งสวยให้กับใคร

ก็ต้องเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือเปล่า

และนักการเมืองชื่อดัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ของรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือนนะฮะ

คุณชูวิทย์ใบ้บอกว่าเป็นบุคคลที่ยังเลือกฝั่งไม่ได้ครับ
ว่าจะอยู่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
เมื่อถามว่าพบตรคนปัจจุบันรู้เห็นด้วยหรือไม่

แต่นายตำรวจที่อยู่ระดับรองลงมา
บางนายมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนครับ
ฟังเสียงคุณชูวิทย์ช่วงนี้หน่อยนะฮะ
ตอนนี้มันกลายเป็นมันกลายเป็นกลุ่มกุมารจีน
ที่เป็นมาเฟียจีนเนี่ยยึดครองอยู่
ผมไม่ได้พูดเพราะว่าไอ้นี่มาเฟียต้องมาให้คนไทยนะ

แต่เพียงแต่ว่าคุณเป็นจีนเนี่ยคุณไปต่างชาติอะ
คุณเข้ามาในเมืองไทยแล้วคุณมาประกอบธุรกิจแบบนี้ในเมืองไทย

คุณขายยาเสรีคุณนั่นนี่นั่น
แล้วผมถามว่าอย่างนี้รัฐบาลไทย
ได้ดูบ้างหรือเปล่าได้ทราบบ้างหรือเปล่า
จีนมันก็รู้มันยังคุยกันเองเลย
แม่งกูลงจากอะกูลงจากก็ลงแค่สองพันเองอะ สองพันบาทเอง
คุณเข้าใจไหม ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ
ไปแจกฟังเดี๋ยวกูไปเคลียร์ก็ปึกได้ใหม่อีกอะ อ่าเนี่ยฮะ
คือเมื่อวานเนี่ยมาแถลงซ้ำเลยนะ เพราะก่อนหน้านั้นคุณชูวิทย์โพสต์ไว้แบบนี้ว่านานๆ เดี๋ยวแฉสักครั้งหนึ่ง
ผับใหญ่ใจกลางกรุงปิดตีสี่หากตำรวจเข้าตรวจ
ชูวิทย์รับประกันเลยใส่แว่นดำเกินครึ่งเลยใส่แว่นดำคืออะไรทุกคนเมายา เล่นยา
สีม่วงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีม่วงคืออะไรฉี่ นะฮะทั้งเม็ดทั้งผงทั้งผับนะฮะเพราะของแข็งสายดังกระซิบนิดหนึ่ง ฉี่ม่วง
ชื่อย่อของผับแห่งนี้ทอทหารอยู่ใจกลางถนนรอเรือค่อยเดามันไปนะ

ท้องที่สนสเสือ คุณคุณบุ๊คฮะรอเรือ
สอนอเขาเด้งมาแล้วนะตำรวจสอนอนี้เขาเด้งขึ้นมาแล้วนะ
ก็ตีคำใบ้แบบที่คุณดอมบอกเป๊ะเลย
ไปแถวนี้ฮะถนนรัชดา

ทีมข่าวของเราไปตรวจผับตรงนี้
ใจกลางรัชดาตามที่คุณชูวิทย์
เขาชี้เป้าชื่อย่อเอาไว้นะฮะ
ทีมข่าวพยายามเข้าไปสอบถามกับพนักงานคนไทย
ยืนยันว่าร้านเปิดปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนดครับ

นอกจากนี้นะฮะยังไปพูดคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค

ผมไม่รู้หรอกครับว่าผับนี้เปิดถึงกี่โมง
แต่ทุกวันที่เห็นคือลูกค้าเดินออกมาจากผับ

หรือว่าเขาขายอาหารเช้ากันในนั้น
คุณไม่ใช่มั้ง
ฟังเสียงพี่วินเขาหน่อยนะฮะ

เขาเดินออกมาจากหน้าผับหน้าหยัง เขาไม่ได้ออกไปคุกกี้กับเขา ประมาณผมคงเก็บ
สินะ เออ เออก็มันมาด่ามันมันมายืนด่า รอด่าดักรถอะ หกโมงเช้าเจ็ดโมง ถึงเช้าด้วยเหรอ
นักเที่ยวที่เราเห็นออกมาเนี่ยเมามาไหม มันก็ มันก็ ทุกรูปแบบ บางคนนั่งคอตกพิงป้ายนะ คือมามาออกมาพร้อมกับพระออกมาใส่บิณฑบาตเลยเหรอ เออบางบางทีก็เห็นอย่างนั้นอะ โอ้โหยังไงบางคนนั่งคอตกพิงป้าย

นำกำลังไปตรวจสอบผับที่คาดว่าคุณชูวิทย์ออกมาแฉ
ครับแล้วก็พบว่าทางร้านเนี่ยมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่พบอาจารย์เลยนะไม่พบการเปิดสารบริการเกินเวลา
สุ่มตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวและพนักงานของร้าน ห้าสิบ คน
ไม่พบว่ามีสารเสพติด ทีนี้สนสุทธิสารกำชับตำรวจในท้องที่
ควบคุมสารบันเทิงอย่างใกล้ชิด เมื่อวานนหนึ่งออกมาเหมือนกันคุณ อืม
พลตำรวจตรีเจียสันแก้วแสงเอกขออภัยไม่ใช่นหนึ่งเองรอง
รองพบชน เผยถึงกรณีนี้เหมือนกัน
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วนี่สั่งตำรวจสนสุธิศาเนี่ย
ไปตรวจสอบเข้มงวดทั้งเรื่องของใบอนุญาตตามกฎหมาย
แล้วก็การปิดหรือเปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า

แล้วก็ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานได้กำชับให้ทุกท้องที่
ปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดกวดขันเพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรม
รวมถึงอบายมุกที่เกิดขึ้นในพื้นที่
หากพบการกระทำผิดมีตำรวจเข้าไปเอี่ยวอะไรไม่
ไม่เว้น ไม่ละเว้นนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวผมนะอาจจะชวนกันไปเอง

คุณชูวิทย์บอกแบบนี้เดี๋ยวพาไป
และเรื่องบ่อนการพนันอดใจรออีกนิดนึง
อันนี้แฉผับได้ไหมบ่อนการพนันเดี๋ยวผมออกมาแฉอีก
ประเด็นนี้คุณผู้ชมสนใจเยอะนะคะนี่แสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
แล้วก็มีการตั้งคำถามว่ากรณีที่คุณชูวิทย์บอกว่า
มีนักการเมืองไปเกี่ยวข้องก็คือรับเงินจากมาเฟียจีนกลุ่มนี้

ที่บอกว่ายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่า
รัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยมีคนถามว่าใคร
เอาเหรอฮะ รอคุณชูวิทย์ออกมาแล้วกัน ถ้าคุณชูวิทย์พูดตัวย่อมาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวรู้ ค่ะ ค่ะ เนอะ อ๋อ

แต่ว่าคุณชูวิทย์บอกว่าอยากจะสะท้อนให้พบตรสะเทือนหน่อย
ในการที่จะตรวจสอบ เรื่องนี้ อืม ครับ กระทุ้งหน่อยกระทุ้ง หน่อยนะคะ